ดูเหตุระทึกนะคะนี่ไม่ใช่ฉากฉากของหนังแอคชั่น
แต่เป็นเรื่องจริงเกิดกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นการไฟไหม้เรือยนต์ลากจูง
และในขณะที่เกิดไฟไหม้มีพ่อแม่ลูกอยู่บนเรือด้วย
แล้วเขากระโดดน้ำลงมาทันนะคะหนีทันไหว้ขึ้นฝั่งไปทันแล้วนะคะ
ไฟสภาพโหมลุกไหม้แบบนี้เลยนะคะจะเข้าไปดับก็ดับยากนะ
เพราะมันอยู่กลาง แม่น้ำ ใช่ค่ะ เอานี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา กลาง น้ำอะ
ในพื้นที่ตำบลภูเขาทองอำเภอเมืองนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็ประสานกับเรือดับเพลิงพยายามดับไฟนะคะ
แต่มันอยู่กลางแม่น้ำค่ะ พยายามแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องประสานเจ็ดสกีของสมาคมอายุทยารวมใจสองลำ
มาให้การช่วยเหลือนะคะประสานเรือดับเพลิงของเทศบาลนคร
พระนครศรีอยุธยามาฉีดน้ำสกัดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เพลิงสงบลง แต่เรือไม่เหลือค่ะสภาพเรือเป็นแบบนี้นะคะ
เสียหายและหลังจากนั้นเรือเหมือนก็จมลงไปกลางแม่น้ำเลย
ซึ่งตอนนั้นอยู่บนเรือด้วยช่วยเหลือได้รับการช่วยเหลือ
ขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จเขาเล่าให้ฟังค่ะ
ขณะเกิดเหตุลากเรือเหล็กเป็นเรือเปล่านะสามลำ
จากปฐุมไปอำเภอป่าโมกจะไปขอรับทราย
ตอนนั้นเทอร์โบของเรือเกิดระเบิดเพลิงมันก็ลุกไหม้ขึ้น
เขาบังคับเรือแล้วก็ตัดเชือกเรือออก
จากนั้นลมแรงค่ะพัดเรือเกือบถึงฝั่ง
ตัวเขาภรรยาและลูกสาวกระโดดออกจากเรือคนละทิศคนละทาง

จากนั้นเรือค่ะลอยไปชน
ใช้คำว่าเกือบนะยังไม่ได้ชนดีนะแต่เกือบค่ะ

แต่กระแสลมพัดเรือออกไปอีกไปอยู่ที่กลางแม่น้ำอีก
ทำให้หลังคาชาวบ้านเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นฟังเสียงเขาค่ะ
อะไรระเบิดนะลุง เทอร์เทอร์โบเหรอเทอร์โบน้ำมันน่ะเหรออ๋อแล้วลุงกำลังจะไปไหนมาไหนอะ จะไปปราโมกเหรอครับ มาจากไหนครับ อ๋อปทุมใช่ไหมอ๋อมาจากสามโคกแล้วลุง เทอร์โบ จะไปประโมก มาจากปทุมเนี่ย
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของบ้านที่เกือบถูกไฟไหม้
คือไฟมันไปติดหลังคานิดนึงนะคะ

เขาบอกเกือบไปแล้วเกือบไม่มีบ้านอยู่แล้ว
มาช่วยฉีดน้ำไฟก็เลยไม่ลามนะคะ
และตอนนั้นกระแสลมพัดเรือออกกลับไปอยู่กลางแม่น้ำ

ส่วนสาเหตุนะคะเบื้องต้นคาดว่าจะเกิดจากสายน้ำมันมันชำรุด
แล้วก็เกิดประกายไฟทำให้ไฟมันลุกลามไหม้ทั้งเรือแบบนี้

ตำรวจจะสอบสวนคนขับเรืออย่างละเอียดอีกครั้ง